ตัวอย่างเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสนามบินดอนเมือง
คือมีผู้หญิงคนนึงเป็นลูกสาวของผู้ที่บาดเจ็บ
ไปร้อง ขอความเป็นธรรมว่าคุณพ่อของเธอเนี่ยปวดท้องอย่างหนัก
อยู่ที่สนามบินดอนเมืองเกือบจะเสียชีวิต
แล้วก็โทรเรียกรถฉุกเฉิน หนึ่งหกหก
ให้มารับในสนามบินมารับที่สนามบินดอนเมือง
แต่มารับไม่ได้ ทางสนามบินบอกว่าต้องรอรถพยาบาลให้สนามของสนามบินเนี่ยให้ไปส่ง อ่าฮะ
คือ หนึ่งหกหกเก้า เขาแจ้งมาแบบนี้บอกว่าเข้าไปรับในดอนเมืองไม่ได้

และบอกว่าให้พาคนป่วยออกมานอกเขตสนามบิน
ถึงจะรับไปส่งโรงพยาบาลได้
ทีนี้แหละครับเป็นวินาทีที่ลูกสาวบอกมันบีบหัวใจเหลือเกิน เรียกรถฉุกเฉินก็อยากให้มารับอย่างรวดเร็ว พาไปถึงมือหมออย่างรวดเร็ว แต่ทำไมถึง เออ ค่ะ ค่ะ
มาในเขตต้องห้ามแบบนี้ไม่ได้ มันมีขั้นตอนเพิ่มอย่างนั้นเหรอแล้วคนป่วยเราจะเป็นยังไง

ในฐานะประชาชนทั่วไปยังไม่เคยรู้เลยว่าเขตอย่างนี้
เป็นเขตต้องห้ามในการที่รถฉุกเฉินเข้าไม่ได้
สุดท้ายพ่อที่ปวดท้องอย่างหนักนะคะก็เกิดลำไส้ปริแตก
และที่สำคัญเขาเสียสิทธิ์ในความคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤต

ลูกสาวก็เลยมาร้องขอความเป็นธรรม

นางสาววันดีสันติวุฒิเมธีโพสต์ภาพพร้อมข้อความเล่าให้ฟังว่า
เมื่อวันที่หกสิงหาคมพ่อของเธอเดินทางกลับมาถึงสนามบินดอนเมืองช่วงสามทุ่ม
มีอาการปวดท้องอย่างหนักท้องเนี่ยบวมขึ้นมาจนกดทับปอด
สายการบินจึงพาไปปฐมพยาบาลที่คลินิกในสนามบิน
ขณะที่ลูกเนี่ยก็โทรเรียกหน่วยกู้ชีพฉุกเฉินหนึ่งหกหกเก้านี่แหละ
ให้มารับพ่อที่สนามบิน
แต่ทางหนึ่งหกหกเก้าแจ้งมาว่ามารับไม่ได้
เพราะสนามบินเป็นเขตต้องห้าม
ต้องพาคนป่วยออกมานอกสนามบิน
จึงจะรับไปส่งที่โรงพยาบาลได้

โดยลูกนี่นะคะก็ไม่กล้าที่จะเสี่ยง
พาพ่อนั่งรถส่วนตัวออกไปก็เลย
ขอให้รถพยาบาลในสนามบินไปส่งที่โรงพยาบาลของรัฐก็ได้
ไปที่ไหนก็ได้ใกล้ๆตามระยะทางที่กำหนดเอาไว้

ทีนี้เมื่อไปถึงโรงพยาบาลของรัฐเนี่ยก็บอกว่า
ผู้ป่วยกรณีนี้ไม่เร่งด่วนให้รอผ่าตัดอีกสองวัน
แต่เธอดูอาการพ่อแล้วคิดว่าไม่น่าจะไหวแน่ค่ะ
ก็เลยพาย้ายไปอีกโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง
ซึ่งเป็นโรงพยาบาลเอกชนโรงพยาบาลเอกชน
ระบุว่าลำไส้เสี่ยงปริแตก
คือถ้าไม่ผ่าตัดด่วนเนี่ยนะอาจจะเสียชีวิต
ทีนี้วันรุ่งขึ้นเนี่ยนะคะก็เลยมีการผ่าตัด
พบว่าลำไส้ปลิแตกไปแล้ว

แล้วก็จะต้องไปผ่าตัดครั้งที่สองที่โรงพยาบาลอื่น
ตรงนี้แหละเธอบอกว่าทำให้เธอเสียสิทธิ
ในการคุ้มครองผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตหรือยูเซป

ที่สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลทุกแห่งที่ใกล้ที่สุดได้
โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายจนพ้นวิกฤต
และสามารถเคลื่อนย้ายได้อย่างปลอดภัยภายใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมง

นางสาววันดีเธอเล่าต่อนะคะคุณผู้ชม
หลังจากพ่ออาการดีขึ้นก็ติดต่อไปยังสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
เมื่อสอบถามถึงการใช้สิทธิ์ยูเซป
อาการของคุณพ่อเข้าข่ายผู้ป่วยฉุกเฉินจริง
แต่ไม่สามารถใช้สิทธิ์นี้ได้
เพราะคุณพ่อของเธอไม่ได้มาโรงพยาบาลผ่าตัด

หรือรถยนต์ส่วนตัวของครอบครัว
แต่ว่าพ่อถูกส่งมาจากโรงพยาบาลของรัฐ
คือที่แรกที่ไปคือเป็นโรงพยาบาลของรัฐไงคะ
แล้วก็มาอีกหนึ่งโรงพยาบาลคือโรงพยาบาลเอกชนเนี่ยนะคะ

ไม่ใช่เคสผู้ป่วยที่มาโรงพยาบาลโดยตรง

ใช่ค่ะครอบครัวก็เลยเตรียมยื่นจดหมาย
เรียกร้องขอความเป็นธรรมค่ะ
ถ้าใครเจอสถานการณ์แบบเราโดยที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนนะคะ
ว่ารถพยาบาลไม่สามารถเข้ามาในเขตพื้นที่นั้นได้เนี่ย
มันก็อาจจะทำให้ยิ่งการตัดสินใจ
คือมันบีบคันความรู้สึกของเรามากพอสมควร
ว่าจะทำยังไงที่จะช่วยคุณพ่อได้
แล้วก็ช่วงที่คุณพ่อออกมาปุ๊บเนี่ยคุณหมอบอกว่า
คุณพ่อลำไส้แตกแล้วนะช่วยชีวิตไปก่อนเบื้องต้น
แล้วก็เดี๋ยวต้องผ่าตัดอีกรอบนึง

แล้วก็มีภาวะวิกฤตที่คุณหมอจะให้เข้าไปลาคุณพ่อแล้วค่ะ

แต่ว่าลูกก็พยายามที่จะให้กำลังใจ
แล้วคุณพ่อก็ฟื้นขึ้นมาแล้วก็ได้ผ่าตัดรอบที่สอง
แล้วก็รักษาอยู่ครบเดือนก็ได้กลับบ้านค่ะ
ทีนี้เราก็ต้องมีการตั้งข้อสงสัยและตั้งคำถามไว้สองเรื่อง
ก็คือเรื่องของสิทธิ์ผู้ป่วยฉุกเฉิน
แล้วก็เรื่องของสนามบินเป็นเขตต้องห้าม
เอาเรื่องของสิทธิ์ผู้ป่วยฉุกเฉินก่อนนะฮะ
ทีนี้ก็ไปสอบถามความเห็นจากทางด้านของ
เรืออากาศเอกนายแพทย์อัจฉริยะแพงมา
เลขาธิการสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ
ท่านชี้แจงออกมาว่ากรณีดังกล่าวเนี่ยเป็นมาตรฐานสากล
ที่ให้สนามบินรถไฟใต้ดินเป็นพื้นที่ปลอดภัยพิเศษ
ทำให้มีข้อจำกัดในการเข้าออกอะค่ะ
หากเกิดเหตุควรประสานไปยังสนามบินนั้นๆ
เพื่อทำการรักษาหรือส่งต่อผู้ป่วยจะดีที่สุด
ซึ่งได้เตรียมหารือกันว่าจะเชื่อมต่ออย่างไร
เพื่อดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินอย่างทันท่วงที

คือในทวิตเตอร์เขาสนใจกรณีแบบนี้มาก
ไปถึงท่าอากาศยานไทย
ว่าเพราะอะไรถึงไม่ยอมให้รถพยาบาลจาก หนึ่งหกหก
เข้าไปรับผู้ป่วยในสนามบินดอนเมือง
และส่งโรงพยาบาลแค่รัศมี แปด กิโลเมตรเท่านั้นมัน
มันเป็นข้อจำกัดอะไรบ้าง
แล้วเขาบอกว่ามันมีเคสอื่นที่เกิดขึ้น
ที่สนามบินดอนเมืองและสุวรรณภูมิด้วย
อย่างสุวรรณภูมินะฮะก็ไม่ยอมให้รถกู้ภัยอ่า

ต้องรอกู้ภัยไปเอาอุปกรณ์จากข้างนอกสองชั่วโมง
คืออย่างนี้ฮะรถ หนึ่งหกหกเก้า เข้าไม่ได้
อีกเคสในสนามบินมีเด็กล้มบาดเจ็บที่ศีรษะ
แจ้งหนึ่งหกหกเก้าไปอันนี้เกิดขึ้นที่สุวรรณภูมิ

บอกว่าต้องขออนุญาตผอก่อน

เขาก็เริ่มออกมาเปิดเผยข้อมูลต่างที่เกิดขึ้นในสนามบิน
เกี่ยวกับเรื่องของเวลาเกิดวิกฤตฉุกเฉิน

มีคำชี้แจงออกมาจากท่าอากาศยานดอนเมือง
ชี้แจงเรื่องนี้บอกว่ากรณีรถพยาบาลหนึ่งหกหก
หรือว่ารถพยาบาลของโรงพยาบาลภายนอก
ที่ต้องการจะเข้าไปรับผู้ป่วยภายในท่าอากาศยาน
และเขตพื้นที่การบินเนี่ยนะ
สามารถทำได้มิได้มีข้อห้ามแต่อย่างใด
แต่นะแต่ตามมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในพื้นที่เขตการบินนั้นเป็นพื้นที่ควบคุมค่ะ

และจำเป็นต้องมีรถนำของสนามบินเนี่ย

อันนี้เป็นไปตามระเบียบของสำนักงานการบินพลเรือน

ซึ่งอาจจะต้องมีการใช้เวลาในกระบวน กระบวนการดังกล่าวพอสมควร
ที่จะเข้าไปถึงในพื้นที่เกิดเหตุ
ซึ่งในพื้นที่เขตสนามบินเนี่ย
ถือว่าเป็นพื้นที่ที่ต้องมีทีมแพทย์ของสนามบินอยู่แล้ว
การเข้าถึงพื้นที่ได้อย่างรวดเร็ว
การเข้าดูแลผู้ป่วยตามมาตรฐานการแพทย์ฉุกเฉิน
ปฏิบัติหน้าที่ให้บริการแทน
และส่งตัวผู้ป่วยให้กับรถพยาบาลของ
ในพื้นที่นอกเขตการบินก็เป็นหน้าที่ของทางสนามบินอยู่แล้ว
คือยืนยันว่ามีทีมแพทย์ของสนามบินอยู่

ก็ยังชี้แจงต่อว่าทางคลินิก
ก็ในสนามบินเนี่ยมีการประสานไปยังโรงพยาบาลสองแห่ง
ตามที่ผู้ป่วยและก็ญาติร้องขอ
แต่ได้รับการปฏิเสธในการมารับผู้ป่วย
ก็เลยประสานแล้วก็นำส่งโรงพยาบาลรัฐใกล้เคียงทันที
รวมทั้งในวันนั้นมีแพทย์สนามบินได้ไปรอรับผู้ป่วยทันทีที่ได้รับการประสานจากสายการบิน
ส่งต่อผู้ป่วยตามมาตรการและขั้นตอนดังกล่าวตามที่กล่าวมาแล้ว
ครับแต่ทีนี้ก็ต้องไปสืบเรื่องราวกันต่อนะ
กรณีของคุณวันดีเนี่ยเพราะว่าเธอร้องบอกว่า
คุณพ่อปวดท้องอย่างหนักไม่เห็นมีใครดูแล

หกหกเก้า เอง นะฮะ ใช่ นะครับอา ค่ะ และที่สำคัญเสียสิทธิ์นะใน การของรัฐด้วย
ค่ะแล้วบางคนบางครอบครัวถ้าสมมุติว่ามีคนที่เป็นสมาชิกครอบครัว
มีลักษณะอาการเสี่ยงที่จะเกิดเหตุฉุกเฉินแบบนี้ขึ้น
เจ็บป่วยฉุกเฉินตรวจสอบสิทธิ์เบื้องต้นก่อนได้

หมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์ค่ะ